คนร้ายของผมมากลางวันแสกเลย
ไปขโมยพระพุทธรูปนะครับ
พระพุทธรูปที่คนร้ายขโมยไปเนี่ยนะฮะ
ก็คือพระพุทธรูปหล่ออัคระสาวกเนื้อสำริท
ขนาดฐานเก้าเซนติเมตรความสูงยี่สิบสี่เซนติเมตร
เป็นพระเก่าแก่อายุร้อยปี
จำนวนสององค์นี่ที่วาวงกลมไว้นี่จากเดิมที่เคยตั้งอยู่
ปรากฏว่าตอนนี้หายไปแล้วทั้งสององค์นะครับ
องค์นี้ตั้งอยู่ที่โบสถ์ภายในวัดท่ากกแก่ที่หมู่๔
ตำบลตานเดี่ยวอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพลมศักดิ์เดินทางไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าในวันที่เก้าพฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายโมงตรง
คนร้ายใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีฟ้าพับแขนนี่คนนี้นะครับ
กางเกงขายาวสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็สะพายเป้อยู่ข้างหลัง
หายเข้าไปในโบสถ์แล้วก็หายเข้าไปด้านข้างของวัด
ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดลาเอาไว้ก่อนแล้ว
แล้วถึงจะลงมือนะครับและอาศัยจังหวะที่ไม่มีใครอยู่ในโบสถ์
ก็ย่องเข้าไปขโมยพระพุทธรูปเก่าแก่ทั้งสององค์
ซึ่งตำรวจจะสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ฝากเตือนไปยังชาวบ้านหากมีใครนำพระพุทธรูปสององค์นี้
อาจจะไปขายนะ ขอให้ชาวบ้านอย่ารับซื้ออย่างเด็ดขาด
ให้รีบแจ้งตำรวจทันทีเพราะเป็นพระพุทธรูปที่ถูกขโมยไปนะครับ